คู่นี้ค่ะเป็นข่าวที่ทำให้แฟนลุ้นกันเหลือเกินนะคะ
ความสัมพันธ์ของสามีภรรยาคู่นี้
คุณแอฟทักษะออนแล้วก็คุณสงการเตชะนรงค์ค่ะคุณ
เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณแอฟก็ออกมาบอก

ออกมาบอกว่าแยกกันอยู่กับสามีค่ะ
ซึ่งหลายคนนะยังติดตามเอาใจช่วยทั้งคู่นะ
กลับมาหวานแล้วก็แฮปปี้กันอีกครั้งหนึ่ง

เริ่มจะมีวี่แววความเป็นไปได้หรือไม่นะคะ

หรือว่าคุณพ่อของหนุ่มสงกรานเนี่ย

ป๊าป๊าให้ปีใหม่ช่วยรับรองเดี๋ยวก็เรียบร้อย

พากันอยากจะตีความไปในทางบวกค่ะ

เป็นกาวใจประสานรอยร้าวให้กับคุณพ่อคุณแม่
กลับมาเลิฟรักกันเหมือนเดิมนั่นเองค่ะ

ที่สำคัญมาสายฮาด้วยนะคะคุณ
ใช่แล้วค่ะเป็นเด็กน่ารักกำลังสนเลยทีเดียวนะคะ